เธอเป็นลิเกสาวที่สวยมาก
และนอกจากนั้นเธอยังเป็นเจ้าของธุรกิจอีกมากมายด้วยค่ะ
ต้อนรับเธอเลยค่ะคุณเมษา
บ

ชอบการควงท่าสว่านเอวมากนะเก็บเอวได้ดีมาก

อยู่คณะพี่กุ้งสุธิราชค่ะ ดูจาก
ส่งการหมุนเอวควงสว่านแล้วต้องเป็นนางเอกแน่ๆเลย
ตรงข้ามกันเลยค่ะ ตรงข้ามกันเลยค่ะ
เป็นนางร้ายค่ะ เป็นนางร้ายแล้วเห็นบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวด้วย
ทำอะไรอยู่คะ อุ้ยทำหลายอย่างหลายอย่างมากเลย
อย่างเช่น อ่า ร้านส้มตำค่ะ ร้านสักคิ้วค่ะ
เออมากแล้วตอนนี้นะคะร้านน้ำค่ะร้านกาแฟร้านโกโก้
เก่งอะ สวยด้วยเก่งด้วยแล้วก็งกด้วยค่ะคุณผู้ชมถ้างกค่ะทำไปเรื่อยๆ
งงแบบนี้เนี่ยเรื่องราคาเวลาไปช้อปปิ้งก็ต้องดูสิคะ
เป็นคนพิถีพิถันในการซื้อของเวลาเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตทีนี้ก็จะแบบ
ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ นานแบบ เพื่อนถามว่าทำไมเข้านานจัง อืม
สแกนบาร์โค้ดนานมาก ดูของนาน
อย่างนี้คิดว่าวันนี้จะได้เงินแสนกลับไปไหมคะ
แน่นอนค่ะ วันนี้ ตั้งใจมาเอาเงินแสนกลับบ้านค่ะ นี่
กดเสียงแบบนางร้ายเลยทีเดียวนะคะ
เอาล่ะถ้ามาคนเดียวแบบนี้ค่ะถ้าคว้าเงินแสนไปได้ก็รับเงินตุมไปคนเดียวเลยค่ะ
เรามีด้วยกันแปดข้อค่ะแต่ละข้อมีเงินรางวัลตามลำดับขั้นค่ะ
แต่เป๊กจะไม่ให้คุณเดินทางไปคนเดียวเรามีตัวช่วยที่แสนชันฉลาดให้กับคุณค่ะ
ต้อนรับตัวช่วยของเราเลยค่ะพี่ตีดอกสะดาว

นี่ยังแค่เมษาถ้าพฤษภาจะขนาดไหนเนี่ย
บอกเลยว่าเมษานี่เป็นช่วงหน้าร้อนแต่ถ้าน้องอ้อนแล้วมันจะน่ารัก

คำถามข้อแรกของคุณเมษาเลยค่ะถามเลยว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ไม่ทำงานทำการกันวะ

อะแล้วนี่แก่กว่าเพื่อนเลยเนี่ยถอนงอกดีไหม

น้าหกสิบแล้วนี่น้ายังไม่เลิกอีกเหรอ
มึงเอาอะไรมาพูดให้เลิกแต่คนปวดนะเว้ย
นี่นะมาตั้งแต่เด็กนะไม่เบื่อ
มึงพูดยังไงอะพูดเหมือนจะให้กูเลิกกันเหรอ เลิกสินะ
เลิกนี่นะติดนะเนี่ยนะติดนะเนี่ย เออ ติดหนัก น้าเหรอ ติดเนาะ ติดหนักเลย เออติดเยอะมาก พี่อะติดหนักมาก เอางี้ดีกว่า เอาไงเอาไง
ว่าเราลาออกจากเจ๊ไหม ลาออกจากเจ๊ไปหาอาชีพเสริมมันดีกว่า เฮ้ย ไปเล่นลิเก ใช่อยู่ ไปก็อายวะ
ดีกว่า ลิเก เออ เออ พี่ร้องได้

นะเว้ย โอ้ นี่ถ้าพี่ โอ้โห
เป็นพระเอกนี่ สบายเลย นี่ไงชุดนี่เอาเพชร ทำไม

นี่เป๊กกี้วงเวียนใหญ่ เฮ้ยเอาไปอีกแล้วโอ้ย จะเล่นซะหน่อยใช่ไหม

มือไม่ใช่เอาเกือกนี่เออ มือ นี่เกือกไม่ใช่ม้าจะบ้าเหรอ เอางี้
พี่พูดเดี๋ยวฉันเป็นมือให้ โอเคไหม เออ โอเคโอเค
เหมือนเชิงเทียนใช้แล้วมากมือระเบิด
มือมือเรา เอง เออดู ดูดูมือด้วยพูดตามมือ

สวัสดี สวัสดีคุณ

เรานั้นวันนี้นะจะโอ

เดี๋ยว นี่พระเอกยุงเข้าไปแล้วเหรอ

คุณแม่คุณแม่จ๋าคุณแม่
เดี๋ยวคุณแม่จ๋าแม่มาขอโอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ทำไมพระเอกติดยุงเหร

อืม โอ้มึงจะแม่เลย

นี่เดี๋ยวไปเล่นหนังพี่ปูกันวันเดียวเลอะวันนี้ปิดกล้อง

อยากไปเหมือนกัน มี มีข้าวกินมีอะไรกินพร้อมอะ ห้าแถว เป็นนัก แสดง เออ ลอง

เหรอ เอาถาดมาไหม

อ๋อ เออ

ออกเลย
สี่ห้าสองสามสามเร็วคัดมาร์คเช็ด action เร็วมาก

บริษัทสิงโตเห่าเมโทรตกเขาตาย
เขาเป็นลูกอัครมหาเศรษฐอาหาร
เศรษฐี เออ
มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้าน
วันนี้เขานัดกับสาวคนรักไว้เพื่อจะไปดินเหนียว

ไปทำไมให้รถติดแล้วดินเหนียวบ้าป่ะ
เขาจะเดินทางไปรับแฟนแล้วเพื่อไปเที่ยวที่ไอคอนสยาม

อ่าเขาเดินทางไปไอคอนสยามพระพระพระบ้าเหรอ เดี๋ยว
เดี๋ยวสงสัยจะจำผิดห้างแล้วนะครับ
แต่ว่าคำถามข้อแรกของคุณเมษาจะเป็นอะไร
พักกันสักครู่แล้วกลับมาป่วนกันต่อครับ